ขับเบ้นมาแล้วไม่พอใจ

แล้วพอมีคนปีนแต่ปั๊บ

เมื่อวานเนี่ยไปมอบตัวกับตำรวจแล้ว

ยลงมาจากรถแล้วมาทุบ

เหตุการณ์นี้เมื่อวานเราปล่อยให้ดูแล้วค่ะคุณผู้ชม
รถเนี่ยเบนส์คันนี้

ขับรถเตี้ยอะไรขับรถเตี้ยอะไรกันอยู่นะ

นี่ มีช็อตที่โชว์ปืน ไป
โชว์ปืนจนทำให้รถคันที่ติดกล้องน่ะเขาเห็นเขาก็เฮ้ย
มีปืนด้วยเหรอ จนเขาต้องแบบฉีกซ้ายแล้วก็ออกไปเลยกลัวจะโดนยิง นี่ไง
นี่ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าเรื่องนี้
จุดตรงนี้ที่เกิดขึ้นคือถนนสายเชียงใหม่เชียงราย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยฝั่งรถคันที่ติดกล้องเขาไปแจ้งความกับตำรวจใช่ไหม
ปรากฏว่าตำรวจเอาภาพคนอื่นไม่ใช่คนขับเบนท์คนนี้
มาให้ผู้เสียหายชี้ตัวผู้เสียหายก็บอกคุณตำรวจ

นี่คือมันเป็นเรื่องอิทธิพลเหรอคะ?
หรือยังไงทำไมถึงไม่เอาตัว
ของคนที่ก่อเหตุจริงมาให้ชี้ตัว

อันนี้อันนี้ผมบอกเลยว่าตำรวจไม่โอเคนะ
เออนะครับต้องตรวจสอบสิ
นะครับรูปเขาก็มีเทียบกัน

แล้วเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันเรื่องรอยสักที่แขน
แขนขวานะ นี่ไงก็มีรอยสักที่แขนขวา
เป็นเพราะว่าเป็นหลานของนักการเมืองเหรอ

ถึงไม่เอามาให้ชี้ตัวแบบนี้
ฝั่งผู้เสียหายเขาไม่ยอมสิร้องกับสื่อเลยค่ะ
ทีนี้เมื่อวานตำรวจสพแม่ปิงนะ
เอาหมายสารไปตรวจค้นบ้านของผู้ชายคนนี้
ไปน่ะไปเจอปืนด้วย
เจอปืนลูกซองยาวปืนสั้นคิดดูสิอยู่ในบ้านอะรวม
รวมแล้วสิบสามกระบอกอยู่ในตู้นี้
ใช่ถามว่าเจอปืนแล้วเจอตัวคนตัวเจ้าของปืนไหมอะ
ไม่เจอไม่เจอผู้ชายคนนั้นแต่เจอพ่อแม่เขาค่ะ
แล้วก็เลยคุยกับพ่อแม่ว่าให้พ่อแม่เอาลูกมามอบตัวด้วยนะ
ปรากฏว่าตอนบ่ายพ่อแม่พามา
ลูกชายเนี่ยวัยเบนเจอร์เพศเลยคุณผู้ชม
อายุยี่สิบห้านาย สิทธิพัฒน์จิตนวเสถียรค่ะอืม
ซึ่งก็มามอบตัวอันนี้ตอนมาถึงที่โรงพักแม่ปิงแล้วนะคะ
ตัวนายสิทธิพัฒน์เนี่ยยอมรับผมคือคนในคลิปที่ขับเบนซ์นั่นแหละครับ
ก็วันนั้นน่ะผมอะขับรถไปตามปกติแล้วผมได้ยินปีน
เนี่ยเสียงแต่ที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อกี้ ผมได้ยินปั๊บก็หันไปมองผมไม่พอใจสิ ครับ
ฝั่งนั้นมีการตะโกนเรียกผมรถกระจกมาก็มีการด่าทอกัน
โมโหอีกอย่างหนึ่งผมก็กลัวแหละว่าจะโดนทำร้ายก็เลยถืออาวุธปืนลงไป

เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหาเรื่องเกี่ยวกับการพกพาอาวุธปืน
ไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย
เขาบอกอะไรนะพี่น้ำแข็งกลัวจะถูกทำร้าย กลัวจะถูกทำ
ถูกทำร้ายน่าจะขับเลยไปเลยนะเออไม่น่ามาจอดรถปาดหน้าอย่างนี้นะ
แต่นี่กลัวจะถูกทำร้ายแล้วก็คือ มาบอกให้รู้ไง
ฉันก็มี ปืนนะอย่าทำอะไรฉันนะหรือเปล่า เออ เออครับ
นอกจากนี้ค่ะก็โดนแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยปืนที่ค้นเจอที่บ้านในสิบสามกระบอกนั้นน่ะ
ไม่ใช่ของเขาทั้งหมดมีของบุคคลอื่นด้วยไง
ไม่ได้โอนอย่างถูกต้องอันนี้ก็โดนไปด้วย ครับ
ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายคนเดียวนะ
เมื่อวานโดนไปอีกดอกค่ะ
เพราะอะไรมีผู้เสียหายคนอื่นอีกพี่ นี่นี่
ที่นักข่าวรุมอยู่นะคะโอ้โห
กรรมต่างกรรมต่างวาระเลย
ก็เมื่อวานฝั่งผู้เสียหายคนนี้เขาดูข่าวอยู่พอดี
เฮ้ยคนนี้รถคันนี้ฉันก็เคยโดน

ผู้เสียหายนะถ้ามีอีกรายอื่นก็
มาเลยนะ ใช้โอกาสนี้แหละที่ท่านต้องมาแสดงตัว
คุณผู้ชมดูสิอันนี้ฝั่งผู้เสียหายอีกคนนึงอะ

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ในกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ตรงนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาเจอเมื่อวันที่สี่พฤษภา
แล้วโอ้โหนี่ตบกระโปรงหน้ารถ
ลักษณะเดียวกันเลยลักษณะจอดรถแบบเดียวกันเลยนะ
ใช่จอดปาดดักอย่างนี้แล้วอันนี้มีเพื่อนมาด้วยไง
มีเพื่อนลงมาด้วยแล้วก็มาทุบรถนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยคือคนที่เขาฝั่งผู้เสียหาย

นั่งกดรีโมททีวีดูเจอข่าวเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นะ
มันเคยทำเรานี่นะมาต้นเดือนเลยตัดสินใจไปแจ้งความค่ะ
เพราะว่าอยากให้ผู้ต้องหาเองได้รับโทษเพิ่ม

ตำรวจก็เลยสั่งเพิกถอนอาวุธปืนนะคะ
ป้องกันการนำไปใช้ก่อเหตุในอนาคต
นี่ไงก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีผู้เสียหายคนอื่น
ที่เขาเคยทำพฤติกรรมแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่า
เรื่องที่เอารูปมาผิดอะ